คุณผู้ชมครับเงินคุณยายหายไปไหน
นี่เป็นข่าวคราวที่ในโลกโซเชียลอยากให้สื่อทุกสื่อช่วยกันตรวจสอบนะครับ
เงินบริจาคช่วยเหลือคุณยายท่านหนึ่งที่จังหวัดระยองกว่าสองแสนบาท
ตอนนี้แทบจะไม่เหลือเงินติดบัญชีแล้วนะครับ
แล้วก็เลยมีการตั้งคำถามว่าเงินคุณยายหายไปไหนใครช่วยตามเงินคุณยายให้ที
เรื่องนี้เกิดขึ้นจากเพจนางฟ้าซาลอน
ได้โพสต์เรื่องราวของคุณยายศรีแสงสำอางวัย แปดสิบเจ็ด ปีเป็นชาวสุรินทร์
ที่ย้ายมาอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองกว่า สิบ ปีแล้ว
เรื่องราวชีวิตของคุณยายนั้นค่อนข้างจะลำบากนะครับ
คุณยายต้องอยู่ตัวคนเดียว

ส่วนตาขวาก็เลือนลางแทบมองไม่เห็น
ก่อนหน้านี้คุณยายก็อาศัยอยู่กับลูกสาวคนเล็ก
แต่ลูกสาวคนเล็กก็โดนจับในคดียาเสพติด
แล้วก็ถูกจำคุกที่เรือนจำ

มีคนมาช่วยเหลือบริจาคเงินให้กับคุณยายจำนวนมาก

และเห็นสภาพความเป็นอยู่คุณดูสิ
บ้านของคุณยายสภาพร่างกายของคุณยาย
ก็เลยมีคนร่วมการบริจาคเงินเข้ามาภายในบัญชี
เพื่อเป็นเงินค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงบ้าน
แล้วก็หาซื้อเครื่องอำนวยความสะดวกตามสมควร
รวมถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้กับคุณยายด้วยนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าอยากจะให้คุณยายได้แบ่งเงินไว้
เป็นรายเดือนสำหรับค่ารถไปโรงพยาบาลค่าอาหารค่าน้ำและค่าไฟ
และคุณยายไว้ใจใครในการช่วยดูแลเงินบริจาค
คือคุณยายก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่าไว้ใจให้นางวิไลวันพันนาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด

แต่มีจิตอาสาลงพื้นที่ไปสำรวจสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคุณยาย
คือบ้านของคุณยายก็ได้รับการปรับปรุงระดับหนึ่งแล้วนะฮะ
เพราะว่ามีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือดูแลในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วย
แต่ว่าจิตอาสาก็ไปคุยกับคุณยาย
ปรากฏว่าพบว่าบ้านคุณยายค้างค่าไฟไว้สามเดือน
สภาพความเป็นอยู่อื่นของคุณยายยังลำบากเหมือนเดิม

พบว่าคุณยายบอกว่าช่วงนี้จะใช้เงินก็ค่อนข้างจะลำบาก
คือจะใช้ทีนึงก็ต้องไปขอจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ดังนั้นทีมข่าวของเราก็เลยขอดูสมุดบัญชีธนาคาร
พบว่าบัญชีมีความเคลื่อนไหวนะคุณ
ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
มียอดเงินโอนเข้ารวมทั้งสิ้นกว่า สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาท

แต่มียอดถอนออกมา สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะงั้นเดี๋ยวเหลือเงินติดบัญชีนี่คือไม่ถึงพันป่ะ

ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่มีเงินเข้า สองแสนกว่าบาท

แต่ว่าล่าสุดก็มียอดเงินสดฝากเข้าบัญชีคุณยายอีก สองหมื่น บาท

ไม่แน่ใจเลยว่ายอด สองหมื่น บาทยังเหลืออยู่หรือเปล่า
เพราะคุณยายก็บอกกับจิตอาสาและบอกกับทีมข่าวของเรา

ไปขอมาแล้วเปิดบัญชีดูก็เห็นเงินมันเข้าเงินออกแบบนี้
แล้วก็เงินสองหมื่นบาทไม่รู้ว่าตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่า
ปัจจุบันคุณยายอาศัยอยู่กับหลานชายในบ้านปูนหลังเล็กหลังนี้ที่กาชาติจังหวัด

ส่วนที่ดินก็เป็นที่วัดเช่าปีละห้าร้อยบาท
คุณยายบอกว่าเวลาจะใช้เงินก็เดินไปขอกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ได้รับมาครั้งละ ห้าร้อย บาทบ้าง หนึ่งพัน บาทบ้าง สองพัน บาทบ้าง
บางครั้งไปขอเงินนะกว่าจะได้นะฮะ

ซึ่งถือว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิต
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหมดแล้วนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านบอกว่าเท่าที่รู้จักผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

คอยดูแลช่วยเหลือลูกบ้านมาโดยตลอด
ปักใจเชื่อว่าจะมีการโกงเงินคุณยาย
อยากให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านออกมาชี้แจงจำนวนเงินที่หายไป
ว่าหายไปไหนเบิกไปทำอะไรบ้าง
เพื่อความชัดเจนในโลกโซเชียลเขาก็แบบนี้เหมือนกันคุณ

คนดูแลเงินให้กับคุณยายคนดูแลคุณยายเนี่ย
ออกมาชี้แจงหน่อยเบิกเงินไปทำอะไรบ้างนะครับ
ได้แจงรายละเอียดให้เข้าใจตรงกัน
หรือว่าจะโกงเงินคุณยาย

ปรากฏว่าสามีรับสายบอกเพียงว่า
ตอนนี้มาทำธุระอยู่นครราชศรีมา

ไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายต่างเอง
หลังเสร็จธุระแล้ววันนี้จะมีการชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าเรื่องเงินที่หายไปสามารถชี้แจงได้
พร้อมมีหลักฐานยืนยันด้วยครับ
เราอยากรู้เหมือนกันนะเงินคุณยายหายไปไหนสองแสนกว่าบาท